ในช่วงนี้กับขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมครับคุยกันต่อกับประเด็นที่คุยกันเมื่อวานนี้

วันนี้คุณสุภาพมาร่วมพูดคุยกันกับท่านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับอดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจถึง
เหมือนที่คุณกอล์ฟเกินไปเมื่อสักครู่
เมื่อวานผมบอกว่าเมื่อคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ชุดของพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ ทำสำเร็จทำจบเรียบร้อย
ส่งให้นายก นายกก็ส่งมาให้อาจารย์มีชัย
อาจารย์มีชัยรชุพันธ์นี่แหละเพราะว่าท่านจะต้องมาดู ข้อเสนอทั้งหมดเนี้ย
แล้วจะเอาไปออกเป็นกฎหมายเป็นพรบตำรวจมาบังคับใช้
อยู่ขึ้นมาเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้ต้องไปออกเป็นพรบตำรวจฉบับใหม่
อาจารย์มีชัยเอาไปดู ข้อเสนอ หลายข้อจากคณะปฏิรูปตำรวจ
อาจารย์มีชัยบอกแหม เกรงใจตำรวจมากไป
ข้อเสนอหลายข้อไม่ตรงใจกับที่อยากจะเห็น
ไม่ตรงใจกับที่ประชาชนอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตำรวจ
ถ้าพูดง่ายก็คือลักษณะปะผู
ไม่ใช่ลื้อใหม่ไม่ใช่สร้างบ้านใหม่ไม่ใช่สร้างรถใหม่
อาจารย์มีชัยอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจ
ชนิดที่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
แต่ตรงกับความรู้สึกคน
ตรงกับสิ่งที่คนอยากเห็นว่าต่อไปนี้นี่แหละ
คือการปฏิรูปตำรวจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่ของตำรวจ
อาจารย์มีชัยพูดอย่างนี้ท่านบอกว่าเนี่ย
หลังสงกรานเนี่ย ท่านจะตั้งกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง

นักข่าวถามว่าจำเป็นจะต้องเอาของเก่า
ชุดของพลเอกบุญสร้างเนี่ย มาดูเป็นแนวทางไหม

ตั้งเรื่องขึ้นมาใหม่ทำใหม่
แล้วทำแบบไม่ต้องเกรงใจตำรวจแม่ประโยคนี้
จะปฏิรูปยังไงไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
ผมจะได้คุยกับพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
เพราะท่านได้คอมเมนต์เรื่องนี้ติดตามใครที่ติดตามมา
จะเห็นว่าท่านติดตามเรื่องนี้มา
ตอนนี้มาเป็นแขกเชิญของผมสวัสดีท่านรองครับ

ปฏิรูปโดยไม่ต้องเกรงใจตำรวจ
คำนี้เราเอาอย่างนี้
ผมคิดว่าที่เราตามกันมานะ
สองเรื่องใหญ่ ที่คนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง

เรื่องที่หนึ่งเรื่องงานสอบสวน
คนเชื่อว่าถ้างานสอบสวนตรงไปตรงมา

คนที่ขมขื่นกับการถูกรังแก่

คนต่างจังหวัดที่เป็นความกับคนที่มีเส้นมีสาย
คนที่ไม่มีเงิน

และสุดท้ายขึ้นมาสู้เขาไม่ได้

การโยกย้ายแต่งตั้งที่ไม่เป็นธรรม

เมื่อไปซื้อตำแหน่งมาก็มาถอนทุนคืน
ถอนทุนคืนก็ไปคุ้มครองแหล่งผิดกฎหมาย

บ่อนการพนันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ไปคุ้มครองเขาเพราะว่า

หรือไม่เอาเงินไปซื้อตำแหน่งต่ออีกก็วนกัน
อยู่อย่างนี้คนมันทนไม่ไหวเอาที

เราเอาเรื่องไหนก่อน เราเอาเรื่องไหนก่อน ครับ

จะทำยังไงให้การโยกย้ายแต่งตั้ง

ไม่ต้องไปหาเงินมาให้
ผู้บังคับบัญชาเพื่อจะได้ตำแหน่งจะทำยังไง

เลวร้ายมาก เอาแค่ วิ่งเต้นทำไม คนวิ่งเต้น มันเป็นอาชญากรรมนะ

ไม่มีปัญหาการซื้อขายตำแหน่งตำรวจ

แต่ของเราเนี่ยที่สำคัญที่มันซื้อขายตำแหน่งได้

มีแต่ว่ามันมันรอดได้ ไม่ใช่หลักเกณฑ์นะครับ
มันปลอมๆไม่มีหลักเกณฑ์อะไรนะฮะ
อาวุโส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันไม่ใช่หลักเกณฑ์ที่แท้จริง นะครับ
และมันเป็นการสร้างเกณฑ์ที่ที่ผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็น
คือทั้งปวงจะต้องพิจารณานะฮะอาวุโสนะฮะเป็นหลักเลยนะครับ
ความอาวุโสก็คือความสามารถนั่นเองมันเรื่องเดียวกัน
ตราบใดถ้ายังเข้าใจว่าเป็นคนละเรื่องเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้
เขาอ้างอย่างนี้สมมุติว่ารองภูมิกับมีอยู่แปดเก้าคน

ถ้าเอาอาวุโสสูงสุดแม้แต่คนอาวุโสสูงสุดเนี่ย
มันเฉยนะสู้ไอ้คนที่สามที่สี่ไม่ได้
คนนี้แบบโอ้โหเก่งกว่าว่างั้นเถอะ
ฉะนั้นก็เอาคนที่อันดับสามลำดับสี่ข้าม
ลำดับอาวุโสอันดับหนึ่งมาเขาอ้างความเหมาะสม
เหมาะสมมันก็นำไปสู่การเหมาะสมเรื่องอะไร
ไปรับใช้บ้านกันไปเห็นหน้าไปต่างประเทศก็เหมาะสมใช่ไหม

มันมีสามเรื่องนะครับที่สำคัญนะฮะ
จังหวัดนะครับพื้นที่ นะการแต่งตั้งตามพื้นที่ อืม
จังหวัดนะครับสายงาน นะฮะ อืม
สายงานก็ต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งที่ตรงกับสายงาน นะครับ ฮะ
กองกฎหมายของตำรวจแห่งชาติคนไม่ได้จบกฎหมายก็ไปเป็นผู้กำกับกฎหมาย
อย่างนี้ ศูนย์ พิสูจน์หลักฐาน ไม่ได้จบวิทยาศาสตร์นะฮะ
จำนวนมากนะครับสารวัตรพิสูจน์หลักฐาน
จังหวัดปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าเมื่อก่อนนี้มีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้จบวิทยาศาสตร์ ฮะฮะ
จบโรงเรียนนวัตตำรวจรัฐประศาสนศาสตร์จบนิติศาสตร์ก็เป็นได้
ทุกวันนี้คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยมันมันไม่มันไม่มีความเฉพาะที่ตรงกับ สายงาน
เอากลับมาตรงนี้ ชุดของพลเอกบุญสร้างเนี่ย ครับ
กำหนดเอาไว้ว่าการเพื่อการโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยต้องกระจายอำนาจ
ให้ผู้บังคับการเสนอคนของตัวเองมาถึงกองบัญชาการว่าเห็นใครเหมาะสมจะได้รับการแต่งตั้ง
กองบัญชาการก็เสนอคนในกองบัญชาการมาว่าใครได้รับความเหมาะสมในการแต่งตั้ง
ส่งมาถึงพบตร เป็นการกระจายอำนาจ อย่างนั้นใช้ไม่ได้เหรอ?
ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ปัจจุบันเขาก็ให้ให้บกพิจารณาใช่ไหมฮะ แล้วก็ส่งมาที่บชกองบัญชาการ เออนั่นสิ อ่า อืม
แต่ว่าผู้มีอำนาจจะเอาใครก็ก็ก็ไปบอก หลักการเป็นอย่างนั้นแต่ในทางปฏิบัติเอ้ยเองก็พิจารณาตามที่ข้าบอกนะ
คนนี้จะเป็นผู้กำกับใครจะเป็นผู้กำกับใครจะเป็นผู้การให้ผู้บัญชาการเสนอ
ตามที่ผู้มีอำนาจต้องการ เสนอมา ครับตรงนี้ ก็ให้มีคณะกรรมการจังหวัดใช่ไหมฮะพิจารณาขึ้นมา
ปัญหาว่าพวกนี้ก็รับรับโพยมา ถ้าไม่ส่งไปตามนี้ก็มีปัญหา ใช่ไหมฮะ
ไม่ส่งมาตามนี้ตัวคุณนั่นแหละจะมีปัญหา ตัวคุณมีปัญหาคุณทำตามนี้แล้วไม่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องแต่งตั้งใครเขาก็ส่งบัญชีมา
ฉะนั้นระบบที่วางขึ้นไว้ก็ปลอมสิ
ปลอม ปลอมหลอกเด็กฮะ

ได้ยินว่าผู้การหลายจังหวัดยังแต่งตั้งใครไม่ได้สักคน
เพราะมีบัญชีมาหมดปัจจุบันนี้มันมันแนบมาหมดเลย
ในข้อที่จริงนะฮะในหลักการไปถามผู้การก็บอกว่า
คุณเซ็นไหมคุณทำบัญชีมีการประชุมใช่ประชุมตามนี้

ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีหลักเกณฑ์นะ
ว่าก่อนจะโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยจะมีระบบให้คะแนนกันมาทั้งปี

แล้วพอถึงใกล้ให้เอาผลจากการให้คะแนนนั้นเนี่ย
มาเป็นองค์ประกอบให้คณะกรรมการพิจารณา
ใครที่เคยทำดีมาทั้งปีก็ได้คะแนนมากหน่อย
แล้วมาประมวลผลแล้วนำไปสู่การแต่งตั้งโยกย้าย

ตำรวจประเทศไทยเนี่ยได้คะแนนเก้าสิบเกือบหมดเลยนะ

เวลาเขาให้คะแนนเนี่ยคนเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบหมดทุกคน

เอามาใช้อะไรไม่ได้หรอกครับปลอม
บางคนก็เห็นไหมถือโล่เดินโวยวายอยู่นะ

เออเอาล่ะทีนี้เอาล่ะ
ถ้าสิ่งที่ชุดของพลเอกบุญสร้างทำออกมานั้น
มันมีรูรอดมันก็ทำกันมาตลอดเนี่ยนะ
แล้วยังแก้ไม่ได้เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
ข้อเสนอที่จะแก้เรื่องนี้ให้ได้ผลเด็ดขาดคือ
กำหนดพื้นที่การแต่งตั้งยกย้ายอย่างน้อยในจังหวัด
ใช่ไหมฮะให้แต่งตั้งยกย้ายในจังหวัด
การข้ามจังหวัดเนี่ยต้องต้องกระทำไม่ได้
หรือถ้ากระทำก็เจ้าตัวก็ต้องสมัครใจ นะฮะ
พื้นที่นะฮะพื้นที่จังหวัด สายงานแล้วก็อาวุโส
พิจารณาตามนี้ฮะ ไม่ใช่ว่าตำแหน่งไหนไม่ได้เอาไปอยู่พิสูจน์หลักฐาน
เชื่อไหมคะกองบัญชีเนี่ยบางคนผู้การกองบัญชีบางคนไม่ได้จบบัญชี

ไปแย่งแล้วแล้วก็ไปแย่งคนในสายอาชีพ
อยากขึ้นผู้การแต่ว่าตำแหน่งตรงอื่นเต็มหมดมาขึ้นผู้การ

ค่อยไปโยกเอาทีหลังเอาเอาตำแหน่งผู้การก่อน

ครับ ผู้การศูนย์พิสูจน์หลักฐานอย่างนี้ ไม่ได้จบวิทยาศาสตร์ก็เป็นเขา
ทีนี้ข้อเสนอของท่านรองคือ

ในลักษณะเริ่มแรกก็คือพื้นที่

ถ้าหากว่าเจ้าตัวเขาไม่สมัครใจในการย้าย
ต้องย้ายไปได้เว้นแต่ว่ามีความผิดอะไร

ถ้าตำรวจไม่สมัครใจย้ายไม่ได้

อยากจะไปไหนตำแหน่งว่างก็ว่ากันไป

สารวัตรพัทยาถูกย้ายไปแม่ห้องศร

ฉะนั้นถ้าถ้าหลักเกณฑ์เป็นอย่างนี้เนี่ย
ก็แปลว่าจังหวัดพิจารณากัน

ต้องมีบทบัญญัติที่ ควบคุมไม่ให้มีการแทรกแซง
ต้องมีบทบรรยัติที่ควบคุมไม่ ไม่ให้มีการแทรกแซง
ประเภทส่งโพยไปพบอาจจะไม่ส่ง
แต่ในเวรส่งมีคนไปจัดการอะไรอย่างนี้ ทำไม่ได้

เวลาเขาทำโผล่เสร็จต้องมาให้ตรดู
แล้วปัจจุบันนี้รู้สึกตรก็เป็นผู้เซ็นเอง

ให้ผู้การเขาย้ายตำรวจในจังหวัดได้
แล้วถ้าสมมุติผู้การเป็นซะเองล่ะ
ผู้การเอาล่ะทีนี้ผู้การมีอำนาจแล้วนี่

ผู้การซื้อขายตำแหน่งซะเองทำไง
มันก็ยากครับมันแคบ
มันแคบรู้กันในจังหวัดรู้แล้วก็ทำยาก
ตรงนี้ติดก็เอาโยกไปนู้นโยกไปนี้โยกไปนั้น
บางคนถูกเตะไปนู่นไปนี่มั่วไปหมด
ต้องทำให้แคบฮะทำให้แคบ
เว้นแต่มีเรื่องมีราวนะฮะก็ย้ายเข้าไป
แต่แล้วก็ไม่ควรจะมีการย้ายพักงานสำรองราชการพักงาน
ตำรวจนี่ไม่ค่อยมีพักราชการนะน้อย
ประเทศที่เจริญนี่ทำอะไรผิดนิดนึงเขาพักงานไว้

ประเทศอื่นเขาทำยังไงเขาถึงไม่มีเรื่องวิ่งเต้น
เขาไม่มีการเรื่องซื้อขายตำแหน่งเขาไม่ต้อง
ไปยุ่งกับหาเงินเพื่อจะไปซื้อขายตำแหน่งเขาทำยังไง
คือเขาพื้นที่ครับคุณสุภาพ

วันหนึ่งไปชนบุรี ชนบุรีวันหนึ่งไปยะโสธร
โอ้คุณมันน่ากลัวนะครับการย้ายของตำรวจเนี่ย
ตำรวจนี่กลัวที่สุดเลยไปยิงกับโจรผู้ร้ายไม่กลัวนะฮะ

เพราะมันหมายถึงความแตกสลายของครอบครัว ความยากลำบาก ถูก
แล้วไปแล้วไม่ได้กลับนะฮะไม่ได้กลับอยู่ไปเลยสามสิบปี
ถ้าใครถูกย้ายไปอย่างเริงนกทาไปอยู่ยโสธรอย่างเงี้ย ฮะ
ก็อยู่ไปจนเกษียณเลยถ้าไม่วิ่งไม่เต้นก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ
อืม บางทีไปมีเมียหม่งเมียใหม่อะไรไปครอบครัวแตกแยก
ฉะนั้นถ้าจะทำการโยกย้ายให้

ตีกรอบในจังหวัด เขียนกฎหมายพรบตำรวจฉบับใหม่ที่อาจารย์มีชัยจะนั่งเป็นประธานเนี่ย ในจังหวัดเท่านั้น

ชุดท่านผู้สร้างนี่เขียนว่าเป็นภาค เป็นภาค แต่ภาคก็ยังมีปัญหาครับ
อยู่เชียงใหม่ย้ายไปจังหวัดน่านเนี่ย คนก็ยังกลัว

คล้ายกับเป็นตำรวจบางเหมือนกับ
เป็นตำรวจของเมืองตำรวจของจังหวัด ทำนอง เมือง

ย้อนกลับไปเหมือนที่พลเอกวสิทเดชกุญชรเคยทำเสนอไว้นะ

สวปไปสอบสวนสอบสวนไป

มีเหตุผลที่จะอธิบายต่อคนถูกข้าม

หนึ่งในกรอบพื้นที่ให้แคบลง

ผู้บังคับบัญชาพบตรอย่าไปยุ่ง

การกระทั่งผู้บัญชาการก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องในจังหวัด

ให้ผู้ผู้การเนี่ยมี อำนาจเลย ฮะ ฮะ

ไม่งั้นผู้การก็จะอาจจะมีอำนาจลุแก่อำนาจ

เขาจะรู้พฤติกรรมของตำรวจแต่ละคน อืม
เอาล่ะ เอาเรื่องเดียวก่อน
ที่จริงเรื่องใหญ่เรื่องงานสอบสวน

ว่าวิธีการป้องกัน

แทรกแซงและนำไปสู่การบูดเบี้ยว
นำไปขู่จะสั่งฟ้องก็ได้สั่งไม่ฟ้องก็ได้
ให้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายเสียเปรียบก็ทำสำนวนให้มันเป็นอย่างนั้นก็ได้
อย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะ เดี๋ยววันหลังนัดมาอีกทีนึงเพราะเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
แต่ว่าเอาวันนี้ก่อนว่าการแก้ปัญหาการวิ่งเต้นการซื้อขายตำแหน่ง
ให้ทำกรอบให้แคบในจังหวัด ไม่ใช่ผบตรคนเดียวสั่งการได้หมด ทำกรอบให้แคบ

นี่คือข้อเสนอหนึ่งที่นำเสนอต่ออาจารย์มีชัย
เพราะจากนี้ไปอาจารย์มีชัยจะต้องรับผิดชอบการปฏิรูปตำรวจ
แบบไม่ต้องเกรงใจตำรวจและนี่คือ ขีดเส้นใต้ของวันนี้
ขอบคุณท่านที่มาเป็นแขกเชิญนะขอบพระคุณครับ สวัสดี
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะประเด็นนี้แน่นอนต้องติดตามกันต่อ
เราจะไม่ปล่อยผ่านอย่างแน่นอนนะครับ